ทีนี้มาดูเรื่องของการเสี่ยงโชคกันบ้างคุณผู้ชม

สิบ สามสิบ สามเอ็ด แล้วก็หนึ่งใช่ไหมอีกแป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ
พาไปดูเรื่องของโชคลาภกันหน่อยนะคะ
รับเงินมาสิบสองล้านบาทถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไปค่ะ
ได้มาสิบสองล้านบาทเสร็จปุ๊บเธอก็ต้องกลับไปที่วัดเดิม อืม
แก้บนกับไอ้ไข่นะคะไปแก้บนกับไอ้ไข่ค่ะเนี่ย
กลายเป็นว่าเธอเป็นสาวโรงงานจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
คุณมินตราสุนินทบูรณ์อายุยี่สิบเจ็ดปีนะคะ
พร้อมด้วยเพื่อนนำเครื่องเส้นไหว้ไปแก้บนรูปไอ้ไข่
ที่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานีค่ะ
งวดก่อนเธอได้ ถูกรางวัลที่หนึ่งรวมสองใบ
ได้เงินมาสิบสองล้านบาทนะคะ ครับทีนี้เขาบอกว่า
นางสาวมินตรากับเพื่อนร่วมบริจาคเงินทำบุญกระถิ่นสามัคคีด้วย
นำเงินไปถวายพระครูสมุอำนวยโชธปัญโยเจ้าอาวาส
นะแหมแถมมีการโชว์เลขปลายประทัดด้วยเอ่อชุดใหม่นะฮะ
ที่ได้จากการจุดประทัดแก้บนหนึ่งแสนนัดโชว์ให้กับนักข่าวดู
ดูเลยคุณนักข่าวคุณผู้ชมไปดูกันเองแล้วกันนะฮะ
เราเราขออนุญาตไม่บอกนะฮะทีมข่าวก็พบว่าเอ๊ะ ข้อมูลเนี่ยนะ
รอบหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนะไอ้ไข่วัดโปรยฝนเนี่ยนะ
ให้โชคกับชาวบ้านมาเยอะมากแล้วก็มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
ถึงสี่คนด้วยกัน ค่ะ อ่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ
ทีนี้ส่วนที่วัดประชุมมิตรบำรุงนะฮะอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับ
นะฮะก็มีชาวบ้านนำพุ่มผ้าป่าไปแก้บน
ไปแก้บนกับกุมารทองไอ้จุกนะฮะโดยนางบำรุงวงทองดี
แม่บ้านประจำวัดเขาบอกว่าคุณนักข่าวคะงวดที่แล้วเนี่ยนะ
ชาวบ้านนะนะแห่มาขอโชคลาภกับไอ้จุกนะ
ครับ จำนวนนี้ชาวบ้านเขาบอกว่ามีหนึ่งคนดวงดีฝันเห็นไอ้จุกบอกว่า
อยากทำบุญกับหลวงพ่อจังเลย ค่ะ
เมื่อถูกรางวัลแล้วชาวบ้านก็เลยเอาพุ่มผ้าป่าเนี่ย
มาแก้บนไอ้จุกพร้อมกับจุดประทัด

เดี๋ยวจะมาแก้บริจุกชุดใหญ่

ไปที่วัดดงเศรษฐีครับอำเภอหนองขาย่าง

ก็มีชาวบ้านถูกรางวัลกันหลายราย

ชาวบ้านก็พากันส่องเลขเด็ดจากเลขปลายประทัดที่จุดแก้บนไอ้ไข่
และเลขจากน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์ซึ่งชาวบ้านบางคนก็วิเคราะห์ตัวเลข
แล้วก็เขียนลงบนแผ่นกระดาษให้ทุกคนได้เห็นด้วย
คุณผู้ชมเห็นไหมครับอ่าลองดูหน่อยนะฮะ
โอ้ชัดสักขนาดนี้ ชัดมากเลยนะคะ
ส่วนบรรยากาศภายในสำนักสงฆ์บ้านริมขาน
อันนี้อยู่ที่อำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่
ก็คึกคักไปด้วยกลุ่มชาวบ้านกับนักเสี่ยงโชค
จากทั่วทุกสารทิศ ไปทำไมล่ะ
เขาบอกว่าไปขอโชคลาภจากเจ้าแม่ตะเคียนคู่
ชื่อว่าสบายแพร่กับสบายพร
ทุกคนเนี่ยต่างนำแป้งฝุ่นไปโรยบนต้นตะเคียนทั้งทั้งสองแม่เลยนะฮะ

ลูบไปลูบไปถูไปจนขาวโพน
แล้วปรากฏว่าเออเลขมันก็ขึ้นจริงเนอะ

ป้าที่ถูกบอกว่าเฮ้ยนักข่าวค่ะดูสิคะเลขมันขึ้นมาค่ะเออเรา
ก็ไปถ่ายมาแต่คุณเขาก็ถูสิบคนมันก็เห็นสิบเลขแล้วเนอะ

มันก็ไม่เหมือนกันแล้วแต่แล้วแต่จินตนาการ
แต่ว่าคุณป้าเขาว่ายังไงเอาคุณผู้ชมไปฟังสิ

ตรงนี้หกตรงนี้สามนะคะ อ๋อ

ไหนลูกสาวไปไหน อันนี้เป็น ตรงนี้ค่ะนี่
คุณได้ยินแล้วคุณอย่าอะไรนะเดี๋ยวเลขมันเคลื่อน

แล้วแต่คุณผู้ชมนะฮะเราย้ำกันทุกครั้งที่อ่านข่าวแบบนี้
วิจารณญาณไหมมันเป็นความเชื่อสู่บุคคลแล้วแต่บุญของใครของมันแหละครับ
แล้วก็สำนักสงฆ์ที่บ้านบริมขานเขาฝากบอกด้วยว่า
ไปทำบุญกันได้เขาจะมีพิธีหลอกพระประธานหนึ่งพฤศจิกายนนี้นะครับ